ท่านผู้ชมครับ ศึกสายเลือดนะฮะพี่ชายกับน้องชายทะเลาะกัน
สุดท้ายพี่ชายเนี่ยยิงน้องชายจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดชายภูมินะฮะ แต่ทางฝั่งพี่ชายเนี่ย
เขาอ้างว่าเขาทำปืนลั่นเขาไม่ได้ตั้งใจที่เกิดเหตุเขาอยู่กันสองคนนะฮะ
พี่น้องก็เลยไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่เดี๋ยวต้องรอสอบสวนขยายผลต่อไป
แต่นี่คือช่วงที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
สพบ้านแท่นมาถึงบ้านหลังเกิดเหตุ ก็พบศพนายเมธีประชามรอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนแก๊ปเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านพักนะครับ มีกองเลือดกองใหญ่อยู่ในบ้านด้วยนะครับ
จุดที่ใกล้ใกล้กับจุดที่เป็นที่นอนแล้วก็มีลูกกระสุนปืนตกอยู่ด้วย
นี่นะฮะผู้ตายนะครับกระสุนเข้าหน้าอกนะครับทุกผู้ชมครับไปเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำได้ยินเสียงนายราชันอายุสี่สิบสองปี
ที่เป็นพี่ชายของนายเมธีผู้ตายเนี่ยได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันพี่น้องสองคนนะฮะ
ทะเลาะกันอย่างรุนแรงในบ้าน ฝั่งพี่ชายนี่โมโหนักมาก
เดินไปหยิบปืนแก๊ปที่เอาไว้ยิงล่าสัตว์เนี่ยฮะเอามายิงใส่น้องชายหนึ่งนัด
จนน้องชายเนี่ยล้มลง แล้วพี่เนี่ยไปร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
บอกว่าทำปืนลั่นใส่น้องให้มาช่วยน้องหน่อย
พอชาวบ้านมาถึงพบว่ากระสุนเนี่ยมันยิงเข้าหน้าอก
เลือดไหลนองเต็มพื้นบ้านเลยก็พยายามช่วยกันจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายออกมาได้แค่หน้าบ้านเขาก็เสียชีวิตวัน
นี่คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายและคนก่อเหตุนะฮะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นใกล้ค่ำนะครับ
นายราชันฝ่ายพี่ชายเนี่ยมาหาที่บ้าน
ซึ่งบ้านของเขาห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
มาถึงราชันบอกว่าเอารถกระบะออกมาหน่อย
ไปช่วยเมธีน้องชายเขาหน่อยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ขับรถไปถึงบ้านของนายเมธีกับนายราชัน
พอไปถึงเนี่ยราชันก็ไปกอดร่างน้องชายอยู่ข้างบ้าน
ส่วนเมธียังนอนหายใจรวยรินอยู่ที่ท้องมีบาดแผลเป็นรอยกระสุน
แล้วก็มีเขม่าวดินปืนด้วยเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ราชันบอกว่าปืนลั่นโดนน้อง
ผมเห็น กระสุนปืนอะไรแบบนี้แหละผมก็เลยถามว่าไปโดนอะไร
คนพี่เขาบอกว่าปืนลั่น ผมก็เลยตกใจผมเลยรีบอุ้มขึ้นรถพาไปโรงพยาบาล ครับ

พูดไม่ได้แล้วแกแบบเหมือนแบบสลึมสลือเหมือนไม่ได้สติแล้วอะ
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะที่ผ่านมานายราชันฝ่ายพี่ชายเนี่ยมักใช้ปืนยิงไก่ที่เลี้ยงไว้เพื่อนำมาทำอาหารเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็ไม่คิดว่าเมื่อวานนี้เสียงปืนที่ได้ยินจะไม่ใช่การยิงไก่ แต่เป็นพี่ชายยิงน้องเสียชีวิต
คุณปิยชาติไปที่สถานที่ตั้งศพของนายเมธีนะฮะ ได้เจอพ่อของทั้งสองคน พ่อบอกว่ามีลูกอยู่สามคนนะครับราชันนี่เป็นลูกชายคนโตนะฮะคน ก่อเหตุเนี่ย คนกลางเป็นผู้หญิงทำงานอยู่กรุงเทพ ส่วนผู้ตายคือเมธีเป็นลูกชายคนสุดท้อง พ่อบอกว่าราชัน จะอยู่ที่บ้านช่วยพ่อเลี้ยงวัวแล้วก็เผาถ่านขาย ส่วนเมธีลูกชายคนเล็ก
จะออกไปทำงานต่างจังหวัด แล้วเพิ่งกลับมาจากทำงานก่อสร้างไปอยู่ที่ชลบุรีมาเพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้านที่ชัยภูมิได้สองเดือน แต่ว่าเมธีเนี่ยเขาชอบดื่มเหล้าไม่ได้ช่วยทำงานอะไร ปกติก็มีราชันลูกชายคนโตเนี่ยแหละช่วยเลี้ยงวัวมีวัวอยู่สิบกว่าตัว นะหาหญ้าให้วัวกินนะครับแล้วก็มาช่วยเผาถ่านขายด้วย ฝั่งเมธีก็เวลาไม่ได้ไป อืม

บอกโทษตัวพ่อเองนี่แหละพ่อเลี้ยงลูกไม่ดีเอง
ตัวนายราชันพี่ชายของผู้ตายหลังก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะครับตำรวจก็พาไปหาที่ซ่อนปืนนะฮะที่ใช้ก่อเหตุ
นี่ฮะเมื่อวานนี้นะครับราชันนะครับพี่ชายของผู้ตาย
สพบ้านแท่นก็คุมตัวไป คือทางราชันเนี่ยถูกแจ้งข้อหา
ใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นเขาอ้างว่าทำปืนลั่นนะฮะเดี๋ยวต้องสารภาพขยายผลกันต่อไป
ศพของเมธีทางครอบครัว ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
ตอนนี้เขาก็เหลือพ่อคนเดียวแล้วครับเพราะว่าลูกสาวยังอยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวจะรีบกลับมาลูกสาวที่เป็นพี่ชายของผู้ตายเป็นพี่สาวของผู้ตายนะฮะ